คุณผู้ชมครับมาที่เรื่องของการลงทะเบียน
เพื่อจะเอาตัวเราเนี่ยนะไปฉีดวัคซีนนะฮะ
พอในกรุงเทพเขามีการกระจายช่องทางให้คน
ทั้งเว็บไซต์ของกรุงเทพทั้งเป่าตังค์ทั้งร้านสะดวกซื้อ

แล้วรู้ไหมว่าช่องทางไหนที่คนไปลงทะเบียนเยอะที่สุด

ปรากฏว่าเขาบอกว่าลงผ่านแอปเป่าตังค์

คือเมื่อวานหลังจากที่กรุงเทพมหานครได้เปิดให้ประชาชน
นะฮะซึ่งอยู่ในกรุงเทพลงทะเบียนการฉีดวัคซีนวันแรก
โอ้โหคุณผู้ชมคนที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายนี้นะ
อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีนะแล้วก็ไม่ได้เป็นกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยงเนี่ย
แล้วก็เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสาม
ลงทะเบียนกันเยอะเลยนะฮะเมื่อวานสามช่องทางนี่
เหมือนที่เราขึ้นให้หน้าจออะไรบ้าง

ต้องเป็นคนที่ไม่เคยร่วมโครงการของรัฐ
เข้าไปลงทะเบียนเลยครับกรอกประวัติต่าง

นะคุณต้องใส่มือถือให้มันตรงกันกับตัวคุณจริงนะ
เดี๋ยวมันส่งผิดเสร็จปั๊บก็กรอกยืนยัน
นัดวันเวลาสถานที่เมื่อวานนี้ก็มีคนได้รับนัดไปแล้ว
หลายคนเหมือนกันนะฮะแล้วก็เป๋าตังค์
เป่าตังค์หลายคนมีอยู่แล้วในมือถือ
เพราะว่าคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่ได้ร่วมโครงการช่วยเหลือจากภาครัฐต่าง
อะไรบ้างล่ะก็มีคนละครึ่งเรารักกันมสามสามอะไรแบบนี้
อันนี้มีอยู่แล้วคุณก็ลงได้เลยนะฮะ
ในการไปฉีดวัคซีนเหมือนกัน
แต่ถ้าใครเอ๊ะทำไมฉันไม่เห็นตรงนี้
คุณอัปเดตแอปก่อนนะอัปเดตแอปในมือถือก่อน
แล้วมันจะขึ้นฟีเจอร์ขึ้นมาเราก็จะเข้าไปเห็นมันทันทีนะฮะ
ส่วนช่องทางที่สามลงทะเบียนร้านสะดวกซื้อ

ทั้งเซเว่นแฟเมอรี่มาร์ทท็อปส์เดลี่มินิบิ๊กซี
เขาก็เปิดตั้งโต๊ะมีพนักงานไปยืนเลย
รับลงทะเบียนบางที่ก็ให้พนักงาน

รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เพิ่มไหมครับ

ซึ่งเมื่อวานกรุงเทพมหานครก็มีการแถลงภาพรวมไป
ปิดยอดไปตอนหกโมงเย็นนะฮะ
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองบอกว่าโอ้
ผู้ลงทะเบียนวันแรกในห้องของกรุงเทพสามช่องทางนี้กว่าหนึ่งล้านสองแสนคนนะครับ

โดยฐานข้อมูลทั้งหมดคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเดี๋ยวสับสนว่าทำไมมันหลายช่องทางจังเลย
ข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากสามช่องทางนี้จะส่งไปรวมกับของกระทรวงสาธารณสุข

ข้อมูลของคนที่ฉีดก็คือฉีดอยู่แล้วก็ไม่ซับซ้อนกันนะฮะ

เขาขอปรับเวลาใหม่เป็นเก้าโมงถึงสี่ทุ่ม
จะได้เป็นช่วงเวลาที่หลายคนกลับบ้านก็กลับไปทำที่บ้านได้
ลงทะเบียนหกโมงถึงสี่ทุ่ม
ก็ปรับเป็นเก้าโมงถึงสี่ทุ่ม นะครับ
ทีนี้เมื่อวานผู้สื่อข่าวเราไปสำรวจร้านสะดวกซื้อแถววิภาวดีซอยสาม
แล้วก็สาขาอื่นใกล้เคียงว่าบรรยากาศเป็นยังไง
คนลงทะเบียนคือคนก็ทยอยไปแหละเนอะนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นการทยอยเดินทางกันไปไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย
พนักงานเขาบอกว่าเออหลังจากที่คนรู้ข่าวแล้วก็คงจะเยอะขึ้นแหละ
เสาร์อาทิตย์นี้อะไรแบบนี้นะเพราะมันอยู่ใกล้บ้านด้วยนะครับ
โดยขั้นตอนเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมจะไปที่ร้านสะดวกซื้อ
ถือบัตรประชาชนไปครับนะไปบอกเขานะไปแจ้งเบอร์โทรศัพท์มือถือก็จะลงผ่านทาง
พนักงานก็จะลงให้แหละนะฮะผ่านทางเว็บไซต์เหมือนกันนะ
จากนั้นก็ตรวจสอบข้อมูลเลือกวันเวลาสถานที่ฉีด
ผู้สื่อข่าวก็ไปเจอพี่วินรถรับจ้างคนหนึ่งชื่อว่าคุณพยงจำปีกลาง
ก็บอกว่าเออลงแบบนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะ
ผมเองก็ไม่ได้รู้เข้าใจกับเรื่องของเทคโนโลยี
นะฮะก็เลยให้ไปทำแบบนี้ก็สะดวก

ผมว่าเซเว่นสะดวกกว่าครับ ครับผม อืมอันนี้พี่พี่เอ่อได้มีไหมแอปเป๋าตังค์มีไหม แต่ว่าแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองเข้าไปกดใช่ไหมคะ มีครับ อ่าพอดียังไม่ได้กดแอป

หรือเปล่า ครับเซเว่นง่ายสุดแล้วครับ ครับ แต่คิดว่ามาเซเว่นง่ายกว่า พอเราไม่เข้าใจยังไงก็มีพนักงาน ครับ
พนักงานบอกครับเขาก็จะทำให้

ตอนนี้ช่องทางเยอะช่องทางเยอะมาก
รวมทั้งคุณผู้ชมก็สามารถลงทะเบียนผ่านระบบเครือข่ายมือถือได้ด้วยนะ
เพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ
ตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนนี้เป็นต้นไป
ที่แต่ละเครือข่ายเขาส่งมาที่เขากำหนดไว้ก็สามารถลงทะเบียนได้เช่นเดียวกัน
เมื่อวานนี้คนก็เริ่มลงกันเยอะเหมือนกัน
นี่เป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งนะครับที่รัฐบาลเอาไปดูไว้
แล้วก็จะลงทะเบียนอะไรต่างลองใช้วิธีแบบนี้
คนไทยส่วนใหญ่ในประเทศยังต้องการการสื่อสารแบบสองทางอยู่
โดยเฉพาะคนที่มีอายุหน่อยนะฮะต้องมีคนคุยด้วยต้องมีคนคอยบอก
ผมขอขอบคุณภาคเอกชนทุกหน่วยงานที่มาช่วยเหลือในครั้งนี้นะ